คุณผู้ชมครับในช่วงครอบครัวบัวหลวง Econ Index เช้าวันนี้นะครับ
ไปพบกันกับคุณสินทนันบุญยอดครับภูมิในการ
มาพร้อมกันกับคุณทศพรโสพลสะเทียนสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพจะมาร่วมวิเคราะห์ให้ฟังกัน

ดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ

มาติดตามเรื่องสถานการณ์การลงทุนกัน
ไม่ฮอต เนาะอากาศ เย็นก็เย็นๆไปด้วย นะครับ อ่า
รู้สึก หนาวๆ นี่ไง แต่หุ้นมันฮอตนะ อ๋อแต่แต่หุ้นสอง
วันนี้ ใช้ได้ ชนะร้อนแรง ชนะร้อนแรงนะ นะครับ
ว่าตลาดหุ้นนี่ปรับตัวได้อยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จุดนี่
ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของตลาดหุ้นในช่วงปีนี้เลย ใช่
ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาด้วย ใช่
ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับว่าปีหน้าเนี่ยตลาดหุ้นจะไปได้ไกลขนาดไหน
นะนะครับก็หลักๆของตลาดหุ้นตอนนี้ที่มีปัจจัยหลักๆเลยโอ้

เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันในเรื่องของตลาดหุ้นไทย

วันนี้ก็ต้องบอกว่าตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็วันนี้เองเนี่ยตัวตลาดหุ้นดาวโจนส์เองก็ถือว่าค่อนข้างทรงๆ
แม้ว่าจะติดลบไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นในภูมิภาคเรา
แม้ว่าเช้านี้มานิเคอีเนี่ยเปิดมาก็บวกมานิดหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้ปรับตัวอ่อนค่ามา สองวันติดต่อกันละ นะครับ อืมครับ
เมื่อวานเนี่ยก็ขึ้นไปแถวๆประมาณ สามสิบสอง
แล้วก็ขึ้นไปทะลุ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ด้วยระหว่างวันนะครับ
วันนี้เช้านี้เนี่ยก็น่าจะ test อยู่ประมาณแถวๆสามสองเจ็ดศูนย์
ส่วนหนึ่งเนี่ยบ้านเราตอนนี้นี่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยมัน มีการส่งออกถูกไหม อืม
ใช่ ใช่ ใช่ Export เพราะ ฉะนั้นเงินที่กลับเข้ามาในประเทศไทยนี่ รูปดอลลาร์ค่อนข้าง
ใช่ ดังนั้นอยากต้องบอกว่ามันก็เป็นการ balance นะ เหมือนกันอืม
เงินได้จากการบริการการท่องเที่ยวมานะครับ
แล้วก็เงินที่เอาเข้ามาลงทุนประเทศไทย
มันก็มีบางส่วนที่ต้องเอาเข้าไปหลอกออกไปลงทุนในต่างประเทศบ้าง
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเอ่อต้องบอกว่าบริษัทที่ดีๆในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ทุกคนมองในภูมิภาคเราแน่นอน
นะครับก็ถ้าเกิดใครติดตามข่าวเนี่ยอย่างทางอเมริกาเนี่ย ครับ
ซึ่งจริงๆ บริษัทไทยที่ไปลงทุนอเมริกาเนี่ย
โอ้โหบริษัทค่อนข้างเยอะเลย นะครับที่อยู่ทางโน้น ใช่
ซึ่งอาจจะได้ประโยชน์ด้วย ใช่ก็
ตอนนี้ก็ต้องเริ่มมาดูเรื่องของสิทธิทางภาษีละ ครับผม
ว่าไปลงทุนตรงไหนและได้สิทธิทางภาษีได้ดีกว่ากัน
ก็จะทำให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ย
เริ่มหันกลับมามองสหรัฐอเมริกาเหมือนกันว่า
เป็นแหล่งที่จะน่าลงทุนหรือเปล่า อ่า

เพราะว่าปีนี้ดาวโจนส์นี่ผลตอบแทนก็ค่อนข้างดีที เดียวนะครับ ใช่

รู้สึกว่าดาวเด่นจะเป็นทางฮ่องกงนะ

บวกไปอีก สองร้อย กว่าจุด นะ ศูนย์จุดเจ็ด้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทางจีนนี่ก็ดูปีหน้าก็น่าสนใจเหมือนกัน นะ โอ น่า สนใจเนาะใช่ จริง
จริงเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ทางทางจีนเนี่ยนะครับทางประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ครับผม
เขาก็เชื่อว่าเศรษฐกิจของจีนเนี่ยน่าจะเริ่มทะยานปรับตัวสูงขึ้นอีกรอบหนึ่งนะ
ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ทุกคนก็เริ่มติดตามติดตามเศรษฐกิจของจีน
ว่าจะกลับมาพังงาดเป็นมังกรพังงาดในโลกใบนี้ต่อได้อีกหรือเปล่า

เมื่อไหร่จีนดีฮ่องกงดีก่อนแน่นอน ใช่ครับ ถูกต้องออกมาก่อนเลย เหมือน
อ๋อมาก่อนเลยนำมาเลย
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับ
เมื่อวานบวกไปค่อนข้างเยอะนะครับทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับหลัก
หลักๆเลยมาจากนักทุนสถาบันนะโอ้ซื้อ ไป สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ อืม
ต่างชาติขายไป สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ แล้วก็ทุนรายย่อยขายไป สี่พันห้าร้อย กว่าล้าน
สถาบันซื้อต่อเนื่อง ทุกคนงงสถาบันเป็นใคร ได้นะ ครับนั่นน่ะสิ
จริงๆอยากจะบอกว่าทุกวันนี้คำว่าสถาบันเนี่ย
ถ้าช่วงปลายปีอย่างเงี้ยต้องบอกว่าสถาบันก็เหมือนพวกเรานี่แหละ

เป็นช่องทางหนึ่งในการที่ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย
ยังคงสามารถปรับตัวยืนอยู่ได้ทั้งที่
จริง ๆ แล้วต่างชาติก็จะเริ่มหยุดเทรดไปแล้ว นะครับ อืม

ต้องลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกอง
เพราะสมมติว่าถ้าเกิดกองเนี่ยมูลค่าเป็นแสนล้าน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องอยู่ในหุ้น อ่า หกหมื่นห้าพัน

ต้องมีพอร์ตที่ซื้อหุ้นอยู่ในตลาด หกหมื่นห้าพัน ล้าน อัน อืม
ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ทางทางสถาบันสถาบันเนี่ยก็ต้องซื้อ
ถ้าเกิดใครเป็นเขาเรียกว่าแบบมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
คุณจะเห็นว่าตอนสลิปมาเนี่ย จะโดนหักไปนิดนึง เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นะ ใช่ ใช่ใช่ อ่า นะ
อันนั้นเนี่ยอยากให้สนใจนะ เพราะว่าการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย
โดยปกติแล้วเขาจะมีทางเลือกให้เราเลือกนะแต่พวกเราอะไม่ค่อยดูหรอกว่าเลือกอะไร
ใช่นะครับเพราะถ้า เกิดใครอายุยังน้อยๆอยู่ ผมแนะนำนะ ลงทุนแบบอ่าเขาเสี่ยงขึ้นมาหน่อยได้นะนะครับ อืม ใช่

เอาเงินก้อนนี้เนี่ยเก็บไว้ใช้ยามเกษียณ เนี่ยต้องผลต่ อบแทนต้องสูงหน่อย ใช

เปิดสลิปมาเห็นว่าเอาเงินโดนหุกหักไปที่สำรองเลี้ยงชีพเท่าไหร่

เราจะได้รู้ว่าเราเราซื้อเราเหมือนกับเราลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว
ที่เหลือก็เอา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณรายได้ทั้งปีรวม โบนัส ครับ
นิดเดียวใน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพบอกว่าอย่านิดเดียวยังไงก็เงินคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดไว้เสมอนะ อืมต้องเริ่มใช่ครับ นะฮะ อ่า
แล้วลงทุนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกเราละ ครับ
อาจจะลงทุนในตลาดทุนเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ

ซึ่งตอนนี้วันนี้วันนี้ทางคุณเน็ตก็เอาเอาเอาข้อมูลมาฝากนะว่า
ในสไลด์ถัดไปนะครับ อยากให้เห็นภาพว่าอ๋อ
มาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย มันเติบโตยังไง นะครับ อืมอ่า ใช่

เอาหุ้นทุกเอาหุ้นทุกทุกตัวที่มีอยู่ในตลาดนี่แหละ

เข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นเรื่อยนะครับ

เติบโตขึ้น ดังนั้นเนี่ยในช่วงปี สอง ปีนี้เราจะเห็นว่า
ก็มีบริษัทที่เข้ามาเอ่อลงทุนใน
ไม่ใช่เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในตลาดเนี่ย

ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านนะ ใช่

ที่สองราคาหุ้นที่ขยับปรับตัวสูงขึ้น
ครับขอดูสไลด์สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ
นะครับ ก็กำไรดีไหม
โอ้โฮนี่ปีนี้กำไรตลาดทุน
ปีที่แล้วนะครับ ปี สองห้าห้า เก้านี่ อ่าครับ

แสนกว่าล้านบาทนะ

ใจดังนั้นทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับ
หันกลับมาให้ความสนใจในการลงทุนนะครับ
เพื่อชีวิตยามเกษียณนะครับ